ดูความพร้อมของบุรีรัมย์กันบ้างนะครับในการเดินทางไปเยือนทางซานตงลู่หนึ่งนะครับ
คุณเอมิที่ชอบบอกแล้วว่านัดนี้แพ้ไม่ได้ไม่งั้นโอกาสในการเข้ารอบจะเหลือน้อยเต็มทีครับ
ยอดทีมจากจีนในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้เวลาบ่ายสองครึ่งตามเวลาประเทศไทย
ก็ยังขาดสามตัวหลักนะครับสุชานุษนุ่มโดนใบแดงเกมที่แล้วยังโดนแบน
สุริสุขะแล้วก็เดียโก้หรือซานโต้นะครับ
กองหน้าชาวบราซิลนั้นไหลหลุดต้องพักรักษาตัวสามสัปดาห์
สถิติการเจอกันของบุรีรัมย์นะครับกับซานตงสองครั้งในปี สองพัน
ตีเสมอได้จากอดิศักดิ์ไกรสอนแล้วก็กลับมาเล่นที่
ไอ วาย สเตเดียมนะครับชนะ หนึ่งศูนย์ จากประตูของไคฮิราโนะครับ